คุณผู้ชมคะที่จังหวัดนครปฐมนะคะที่โรงพักนครชัยศรี
แล้วก็ผู้ชายคนที่ขับรถกระบะเนี่ยลงจากรถแล้วก็บอกตำรวจว่า
ผมไปแทงคนตายมาอ่าคนตายยังอยู่ในรถกระบะอยู่เลยโอ้โห
เหตุการณ์นี้เป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ไขควงกระหน่ำแทงผู้ใหญ่บ้านสามสิบสี่สิบแผลได้อะ

เขาบอกว่าสาเหตุเป็นปัญหาเรื่องของหนี้สิน
แล้วก็เคลียร์กันไม่ลงตัวตกลงกันไม่ลงตัว
แล้วก็อ้างว่าอีกฝ่ายหนึ่งคือแทงขาเขาก่อน
เขาก็เลยเอาไขขวงสวนไปแต่สวนไปเนี่ยสี่สิบกว่าแผล

เหตุการณ์นี้นะคะนายจรรย์เผือกแตงพันธ์อายุสี่สิบเจ็ดปีค่ะ

หน่ำแทงนายอุทัยอุ้นสกุลอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสามตำบลบางรกรรม
อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม
แล้วก็เสียชีวิตเนี่ยคารถเลย
ไปมอบตัวอย่างที่บอกคือเอาศพไปด้วยศพยังอยู่ในรถนะคะ

ก็เจอศพนายอุทัยเนี่ยนะอยู่เบาะหน้าข้างคนขับ
ถูกแทงที่หน้าที่หน้าอก
รวมแล้วสี่สิบกว่าแผล
ศีรษะเนี่ยหันไปทางคอนโซลลิ้นชักที่เก็บของ
ในรถเลือดหยดเต็มไปหมดเลยอะค่ะ
แล้วก็มีมีดปลายแหลมยาวเจ็ดนิ้วตกอยู่ข้างตัว
มีไขควงยาวประมาณสักสิบนิ้ว
ไขควงนี้มีรอยเลือดติดอยู่เต็มไปหมดอะนะคะ
ในรถมีโฉนดที่ดินสองใบ

ตำรวจก็เก็บทั้งหมดนี้เป็นหลักฐาน
แล้วก็ส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลนครปฐม

มันเนี่ยแทงทั้งหน้าทั้งอกเนี่ย

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐม
พร้อมด้วยตำรวจภูทรนครชัยศรีก็ควบคุมตัวนายจรรย์เผือกแตงพันธ์อายุ สี่สิบเจ็ด ปี
อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
จากการสอบสวนนายจรรย์ผู้ต้องหาให้การแบบนี้ค่ะ
เมื่อวานนี้ช่วงหกโมงครึ่งตอนเย็นน่ะนะคะนายอุทัยผู้ตายขับรถไปหาที่บ้าน
บอกว่าจะไปเคลียร์เรื่องหนี้สินที่นายจรรย์เอาโฉนดที่ดินไปจำนองเอาไว้สามแปลง
ราคาสี่แสนห้าหมื่นบาท แต่ระหว่างที่ขับรถแล้วก็คุยกันอยู่
นายอุทัยบอกกับนายจรรย์ว่าหนี้ที่ติดกันอยู่เนี่ยเก้าแสนนะ
ก็เลยทะเลาะกันเพราะนายจรรย์บอกว่าใช้หนี้ไปแล้ว
เหลือค้างกันอยู่แค่ห้าหมื่นแต่นายอุทัยก็พยายามอธิบายว่า
เงินที่ส่งไปให้เนี่ยมันคือดอกเบี้ยดังนั้นถ้าไม่จ่ายตามที่บอก
ที่ดินโฉนดที่ดินที่เอาไปจำนองไว้เนี่ยเขาต้องยึดนะครับ
ทีนี้ก็เลยเถียงกันหนักขึ้นค่ะนายอุทัยผู้ตายจอดรถ
ที่บริเวณโรงเรียนบ้านห้วยกรดแล้วก็เถียงกันต่ออีกทะเลาะกันแบบหนักเลยอะค่ะ
นายจรรย์กำลังหยิบเอาโฉนดที่ดินที่วางอยู่คอนโซลหน้ารถมาดูอะค่ะ
แต่ปรากฏว่านายอุทัยชักมีดไปแทงที่หัวเข่าด้านขวาเขาแทงแล้วแบบกดค้างเอาไว้อะ
ไม่ยอมชักออกแล้วก็กัดแขนซ้ายเขาด้วยเขาเลยบอกว่าเขาโมโหค่ะ
ก็เลยหยิบไขควงที่วางอยู่หน้ารถกระหน่ำแทงนายอุทัยแบบไม่ยั้งมือ
จนแน่นิ่งไปที่เบาะคนขับ อืม แบบนี้ จากนั้นนะคะก็อุ้มผู้ตาย
ไปวางไว้ที่เบาะหน้าคู่คนขับตอนแรกเขาก็คิดว่าเอาศพไปทิ้งดีกว่า
แล้วเขาจะฆ่าตัวตายตามหนีความผิดเขาคิดแบบนั้นครับ
แต่เขาบอกว่าเขาก็ขับรถวนนะคะขับรถวนคิดทบทวนอยู่นานอะ
แล้วก็ไปปรึกษาญาติสุดท้ายตัดสินใจขับรถไปโรงพักเลย
ไปมอบตัวมอบตัวกับตำรวจสภาพตัวเนี่ยเปื้อนไปด้วยเลือดเต็มไปหมดนะคะ
ศพผู้ตายก็ยังอยู่ในรถนะคะไปทั้งแบบนั้นอะ
มอบตัวเลยที่สพนครชัยศรีอะครับเนี่ยญาติของนายจรรย์ก็ไปเฝ้า
ไปรอประกันตัวนะคะ นางนิตยาพรมสมวงอายุสี่สิบสามปี
เป็นอดีตภรรยาของนายจรรย์ผู้ต้องหาก็บอกว่าจริงแล้วเลิกกับนายจรรย์ไปเป็นสิบปีแล้ว
แต่ยังติดต่อคุยกันเหมือนเพื่อนก่อนหน้านี้นายจรรย์ก็เคยไปปรึกษานะ
เรื่องของหนี้สินก็ท่าทางเครียดเลยแหละเพราะกลัวจะถูกยึดที่ดินที่เอาไปจำนองไว้
เพราะว่าถ้าถูกยึดเนี่ยโอ้โหครอบครัวจะไม่มีที่อยู่
แล้วพอรู้ว่ามาก่อเหตุเอาไขควงแทงผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะ
เขาก็มาสารภาพกับญาติที่บ้านว่าพลั้งมือจริงพลั้งมือฆ่าคนตาย
มาสั่งลาลูกค่ะสั่งลาลูกก่อนแล้วก็ไปมอบตัว ครับ
อดีตภรรยาบอกว่าเท่าที่คบกับนายจรรย์มา
จรรย์ก็เป็นคนใจเย็นนะ ไม่ได้มีนิสัยใช้ความรุนแรง
ไม่ได้โมโหร้ายเรื่องที่เกิดขึ้นก็คิดว่านายจรรย์น่าจะโมโห
แล้วก็โกรธผู้ตายที่เอามีดไปแทงขาเขาก่อนทั้งทั้งที่เขายังไม่ได้ทำอะไรเลย
แล้วก็รู้สึกเครียดด้วยโดนกดดันด้วยจะถูกยึดที่ดินด้วย
ก็เลยคว้าไขควงแทงกลับอาจจะไม่ได้ตั้งใจให้ถึงแก่ชีวิต

เขาก็เหมือนคุยบอกแล้วเราก็ถามว่าทำไมมันมีเรื่องอะไร
เขาก็เล่าให้เราฟังก็ ว่าเขา มารับที่บ้าน
แล้วแบบเขาก็คุยเถียงกันอะไรในรถทำนองเนี้ยนะค่ะ
ขับรถไปเรื่อยแล้วแฟนบอกว่าจอดคุยกันได้ไหม
มันก็เลยคือมันมีเรื่องในรถไงเขาบอกก็โตเถียงกัน
แล้วทางผู้ใหญ่เขาบอกเราถามเขาว่า
เถียงกันแล้วยังไงเขาบอกว่าเถียงกันไปเถียงกันมา
ผู้ใหญ่เขาเหมือนก็เกิดอารมณ์ก่อน

เขาบอกว่าแทงแล้วตัวเองเจ็บเขาก็เลยสู้ไงความโมโห
เขาบอกเขาไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คือไม่ได้ไม่ได้คิดว่าเขาจะตาย
เขาบอกว่าเขาแทงเขาหลับหูหลับตาแทง
เพราะว่าคนตายก็กัดเขาแบบคือต่อสู้กัน
เพราะคนตายมีมีดไงแต่เขาว่ามีแค่เหล็กอะไรสกุไรหรือไขควงอะไรนะ
วางอยู่ที่หน้ารถเขาก็บอกว่าเขาก็เลยหยิบมา
เพราะเขาก็เคยโทรมาปรึกษานานนานมากแล้ว
สาวว่าเขาเคยเอาที่ไปตึงไว้แล้วก็เอาเงิน
แต่เขาไม่เคยบอกนะว่าเอาเงินมาเท่าไหร่
เราก็ถามเขาเขาบอกไม่ได้บอกหรอก
ได้แต่บอกว่าเหลือแค่ไม่กี่หมื่น
แต่เจ้าของเงินเขาต้องการที่เขาอยากได้ที่
แล้วเขาก็บอกว่าถ้าให้ที่เขาไป
แล้วลูกกับแม่น้องจะไปอยู่ที่ไหนมันก็คือมันต้องหมดยกแปลงเลย
อันนี้ก็ทางฝั่งของคนก่อเหตุนะคะ
เขาบอกว่าเขายืมแค่สี่แสนห้า
แต่ว่าผู้ตายมาบอกว่า หนี้สินมัน เก้าแสน เก้า แสน มันมีดอกเบี้ยด้วย
แต่นี่ทางฝั่งที่เขาบอกนะใช่เขาอยู่กันสองคนเขาคุยกันสองคนในรถเนี่ย

ญาติของผู้ตายก็ไปติดตามการดำเนินคดีที่สพนครชัยศรีนะคะ
พี่สาวของผู้ตายชื่อว่านางทองอยู่อายุหกสิบปี
บอกว่าก่อนหน้านี้น้องชายเคยไปบ่นให้ฟัง
ว่านายจรรย์กู้ยืมเงินไปหกแสนผ่านไปหลายปีไม่ยอมคืนเงินสักที
แต่กลับมีเงินไปออกรถใหม่แล้วก็ผิดนัด
ในการจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยผิดนัดมาสามปีแล้ว
ก่อนเกิดเหตุก็บอกกับที่บ้านว่าไปทวงถามหนี้สินกับนายจรรย์นะ
แล้วก็ขับรถออกไปไปตั้งแต่หกโมงเย็น
สามทุ่มก็ยังไม่กลับพยายามโทรศัพท์ติดต่อไปก็ไม่รับสาย
สุดท้ายปิดเครื่องก็เริ่มเอกใจว่าเกิดอะไรขึ้น
เพราะปกติน้องชายไม่เคยปิดโทรศัพท์มือถือ
จะรับสายทุกครั้งพอตีสามเนี่ยถึงมารู้
ว่าน้องชายถูกแทงเสียชีวิตตกใจมาก
ไม่คิดว่านายจรรย์ซึ่งเคยสนิทคุ้นเคยกันเป็นสิบสิบปี
จะทำกันได้ขนาดนี้ยืนยันว่านายอุทัยเป็นคนจิตใจดี
ไม่เคยมีเรื่องอะไรกับใครชอบช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ
เรื่องที่เกิดขึ้นก็เลยรู้สึกว่ามันรุนแรงแล้วมันก็โหดเยี่ยมไป
ผู้เสียชีวิตเคยเล่าให้ฟังว่าคนนี้เคยเอาเงินเขาไปยืมเงินเขาไป
ประมาณหกแสนเนี่ยแหละเขาบอกว่าเป็นปีแล้วก็ยังไม่ส่งสักทีมี
มีเงินไปซื้อรถเก๋งแต่ไม่มีเงินใช้หนี้
เขาเคยพูดให้ฟังอย่างนี้แล้วเขาบอกว่าสงสัยจะต้องเคลียร์
เนี่ยให้กู้เฉพาะแบบที่ว่าคนที่ว่านั่นเนี่ยอย่าแบบนี้แหละ
เพราะว่าจำเป็นแต่เขาก็ไม่ได้เอาดอกแพงถือว่าช่วยเหลือกันไง
เพราะเวลาเดือดร้อนก็ไปหาผู้ใหญ่นิสัยดี
ก็ยังไม่รู้ทำไมถึงลวงเขามาทำขนาดนี้ก็ยังถามว่าทำไมทำกับน้องเราอย่างนี้
น้องเราไปทำอะไรให้ทำไมถึงเอากันจนตายเลย

เพราะว่าฝั่งญาติผู้ตายนี่บอกผู้ตายเคยบอกยืมไปหกแสนแต่ไม่ใช้เลย
สามปีนี่ดอกเบี้ยยังไม่เคยให้ เนี่ยค่ะแล้วก็ต่างฝ่ายก็บอกว่าเออ
ก็เป็นคนดีใจเย็นกันทั้งคู่ไม่เคยมีเรื่องมีราวอะไรอืม
ส่วนการดำเนินคดีนะคะพลตำรวจรีคำรณบุญเลิศ
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสำนวนคดีนะคะ
ก็ให้การสอบสวนรัดกลุ่มเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
จากการสอบสวนผู้ต้องหาก็ยอมรับว่าก่อเหตุจริง
แต่ก็อ้างว่ามีเหตุผลในการแทงรายละเอียดต่าง
ก็อยู่ในสำนวนการสอบสวนเบื้องต้นก็แจ้งข้อหานักนะคะ
ฆ่าผู้อื่นเนี่ยค่ะส่วนประเด็นการก่อเหตุเกิดจากการทวงหนี้
ในการกู้หนี้ยืมสินเนี่ยเรื่องของการจำนองที่ดินเรื่องของ
ดอกเบี้ยจะเข้าข่ายเรื่องของการกู้ยืมเงินนอกระบบหรือเปล่า
อันนี้ก็เป็นอีกคดีหนึ่งนะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องมีการตรวจสอบ
ก็แยกกันนะคะ แต่ข้อหาสำคัญคือคุณไปฆ่าเขาตาย ใช่ค่ะ
ฆ่าคนตายโดยเจตนาข้อหานักเลยค่ะ